เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว
สานะครับใช่แล้วค่ะบ่ายแบบนี้

แล้ววันนี้เรายิ่งอยากจะชวนคุณผู้ชมให้ส่งไลน์มาให้กำลังใจนักเตะ
ถูกต้องนี่เลยวาระแห่งชาติเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ติดตามกันด้วยนะครับ
ไปยาวเลยแล้วเย็นนี้ต้องรอติดตามเลยนะคะ
ที่ประเทศอุสเบกิสถานในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้
แรกวันนี้เลยค่ะทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานนะคะ
ถ่ายทอดสด สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีจากสนามกีฬากลางศรีสะเกษค่ะ
และอย่าลืมติดตามแมทที่สองด้วยนะยังมีอีกเกมนึงนะ
วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะครับ
ไทยเจอกับบาเรนครับถ่ายทอดสดในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ติดตามการถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยกันได้นะฮะ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และชมสดผ่านออนไลน์ที่
ลุ้นกันต้องให้ทีมชาติไทยเราได้แชมป์แน่นอน
เอาล่ะก็ต้องดูฟอร์มกันด้วยเนาะ
เอ้าวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันเยอะแยะมากมาย
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ

โอ้โห คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
หวังจะมาเคลียร์กันหน้าโรงพักแล้วเคลียร์
เคลียร์กันแบบนี้เหรอเนี่ย
วัยรุ่นสมัยนี้เลือดร้อนจริง
เขม่นกันควักปืนไล่ยิง
ทำให้ชาวบ้านระแวกนั้นต้องเดือดร้อน
ดราม่าสนั่นโซเชียล
หมอปลาไปพบกับหลวงพี่น้ำฝน
เพื่อรับคำสอนปราบอรัชชีและทำไมถึงดราม่า
เอาล่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ด้วยการส่งข้อความไลน์มาคุยกับเรา
โดยเฉพาะส่งกำลังใจให้กับนักเตะทีมชาติไทย
ที่ตอนนี้กำลังเตรียมตัวแข่งกับศึกครั้งนี้
ครับก็ถือว่าเป็นเกมอุ่นเครื่อง

ก็เป็นทวนาเมนต์ที่เราตั้งความหวังเอาไว้

ดราม่าเลยเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
หมอปลามือปราบสัมภเวษี
เขาเตรียมจะ comeback กลับมาแล้วแต่ก่อนจะ comeback เนี่ยเขาบอกว่า
ไปขอรับคำสอนจากหลวงพี่น้ำฝนก่อนที่วัดไผลล้อม
เรื่องนี้กลายเป็นดราม่าเฉยเลยครับ
อ้าวดูภาพนี้ไปก่อนคุณชิสา

หมอปลาครับมือปราบสัมภเวษีเขาก็นั่งอยู่ข้างหลวงพี่น้ำฝน

ก็มีอีกคนนึงนี่คุณกันจอมพลัง
เขาเป็นเศรษฐีเจ้าของธุรกิจเสือแดงลอตเตอรี่ออนไลน์นั่งอยู่ด้วยนะ

ภาพนี้ถูกโพสต์ลงในแฟนเพจของหมอปลาระบุข้อความว่า
อ่าหน้าที่ของชาวพุทธนะต้องปกป้องศาสนาต่อไป
มือปราบอรชีเข้าตามตรอกออกตามประตู
น้อมรับคำสอนของหลวงพี่น้ำฝน
สาธุ สาธุ ดูแค่โพสต์อย่างเดียวไม่พอ สาธุ นี่

อะก็มีมาคอมเมนต์กันด้วยนี่นี่
บอกขอบคุณน้องกันขอบคุณคุณหนุ่มปองพลสะสมทรัพย์
ขอบคุณพี่หนึ่งเลขาท่านชัยยาสะสมทรัพย์
อ้าวก็ขอบคุณอะไรกันไปว่ากันไปตามนั้น

อกจากนี้คุณกันจอมพลังนั่นแหละ
ยังมาโพสต์แจ้งข่าวว่าต่อจากนี้หลวงพี่น้ำฝน
จะเข้ามาช่วยดูแลการทำงานต่างของหมอปลาให้ถูกต้อง

และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
หลังจากโพสต์นี้ถูกโพสต์ออกไปนะคะ
มีหลายเสียงนะคุณชนะบางคนเข้ามาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจหมอปลานี่แหละแต่หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่า
อ้าแล้วทำไมหลวงพี่น้ำฝนถึงเข้ามาช่วยเหลือในการปราบอรัชชี

ทั้งที่ก่อนหน้านี้หมอปลาก็ยังเคยให้สัมภาษณ์ตอบโต้หลวงพี่น้ำฝนอยู่เลย

อย่างนี้เพื่อความกระจ่างทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่วัดไผลล้อม
เพื่อขอพูดคุยกับหลวงพี่น้ำฝนพร้อมกับสะท้อนความเห็นจากโซเชียล
ถามกันแบบถามตรง ด้วยความเคารพนะฮะ
หลวงพี่น้ำฝนนักข่าวเราถามนะผมไม่ได้ถามนะ

หลวงพี่น้ำฝนหิวแสงหรือเปล่า

โอ้โหมันก็เป็นค่อนข้างจะตรงไปตรงมาเนาะ

หมอปลาทำสิ่งที่ดีถูกต้องแล้วเข้าตามตรอกออกตามประตู
หลวงพี่น้ำฝนกับหมอปลาเอาจริงก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
วันนั้นมาพบปากพูดคุยกันจริงประมาณสักชั่วโมงนึงได้
ในเรื่องของการทำงานเนี่ยก็คือจะช่วยขจัดพระอรัชชีมารศาสนาพระที่ไม่ดีออกไป

แล้วบอกอีกนะว่าหลังจากนี้หมอปลาก็จะทำหน้าที่เหมือนเดิม

ส่วนใครหาว่าหลวงพี่น้ำฝนหิวแสงอะไรยังไง
ผมว่าไปฟังหลวงพี่น้ำฝนแกตอบดีกว่าครับ
หิวแสงหรืออะไรทั้งสิ้นเราเป็นพระจะไปหิวแสงอะไรครับ
เราสืบทอดพระพุทธศาสนาทำสิ่งใดให้ญาติโยมมีกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิต
ได้นะสิ่งที่สำคัญที่สุดโซเชียลจะเป็นไงอาตมาไม่สนหรอกครับ
ส่วนที่สำคัญที่สุดคือการทำความดี ถ้าอาตมาทำความชั่ว เดี๋ยวผลที่มันก็จะได้รับเอง
เพราะฉะนั้นอาตมากับหมอปลาเนี่ยมาคุยมาเคลียร์ใจคนเรา
มันต้องมีการปรับปรุงแก้ไขอย่ามาสร้างความแตกแยก
ในการที่จะ จรรโลงพระพุทธศาสนาสืบต่อไปเลยครับอาตมาไม่ไปหลงกลด้วยหรอกครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่หมอปลาทำก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าทำไปตามตัวบทกฎหมายทำไปตามขั้นตอนของคณะสงฆ์
รับรองได้ครับไม่มีใครตำหนิหมอปลา
นี่ได้ฟังจากปากของหลวงพี่น้ำฝนไปแล้วส่วนอีกคนนึงค่ะคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นน้องรักคนสนิทของหมอปลา

ก็นี่ไงนายไพรวันวรรณบุตรหรืออดีตพศไพรวันนักเทศชื่อดังนี่แหละ

ก็พอเห็นภาพนี้ถึงกับฟิลขาดนะคุณชนะ

ตัดขาดเลยอะประกาศแยกทางโดยการโพสต์เฟซบุ๊กรวมทั้งไลฟ์สดระบายความดีใจ

เสียความรู้สึกหมดความนับถือหมอปลาแล้ว
เนี่ยพอโพสต์นี้ออกไปเนี่ยโอ้โหคุณภัยวันก็ต้องมาไลฟ์สดชี้แจงต่อด้วย
ก็ใช่ไงคะคือเหมือนกับบอกว่าตอกตะปูปิดฝาโลงเลยอะ
คือจบแล้วอะไม่ไปคบกันแล้วอะเอาศักดิ์ศรีไปไหนก็ว่ากันไปตาม
งั้นฟังเสียงของคุณไพรวัลเลยดีกว่าค่ะ
มีภาพแบบนี้ออกมาแล้วจะให้ฉันรู้สึกยังไงฉันถามก่อนฉันควรจะต้องรู้สึกยังไง
คุณไม่ผิดหวังกันเหรอคนที่เคยนับถือตัวของหมอปลาไม่รู้สึกผิดหวังเหรอ
ไม่มีแล้วค่ะจบมันจบแล้วค่ะ จบเลย ตอกตะปูปิดฝาโลงเลย
คุณทำแบบนี้มันจบเลยคุณฆ่าตัวเองค่ะทำไมทำอย่างนั้น
คุณกลืนศักดิ์ศรีคุณลงคอไปแล้วเหรอคะ หรือคุณถ่ายลงโถขี้ไปแล้วหรือว่ายังไง

มือปราบอลัชชีเข้าตามออกตอกออกตามประตู
ถ้าจะปราบอลัชชีควรเริ่มต้นจากการที่มีสติปัญญารู้ก่อนค่ะว่าพระตัวไหนเป็นอลัชชีไม่ใช่อลัชชีค่ะ
ถ้าตัวเองยังโง่ไม่ต้องไปปราบค่ะ
ด้วยนะแต่ว่า จริงค่ะคุณก็เดี๋ยวจริงมันมีความเห็นหลากหลายแหละคุณชิสา

ไทยรัฐทีวีก็นำเสนออย่างเป็นกลางอย่างแน่นอนนะ

สาเหตุเพราะอีกฝ่ายเนี่ยโทษว่าเขามาเต้นยั่วสามี
เฮ้ย เฮ้ย เป็นผู้ชายทำมันทำไม พอพอพอพอ

ใครเป็นใครไม่รู้แล้วอะคุณผู้ชม
ทั้งผู้หญิงผู้ชายต่อยตบกันแบบนี้ค่ะ
เรียกว่าไม่เกรงกลัวตำรวจสอนอบางเขนเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีสองนะคะมีผู้หญิงผู้ชายรวมแล้วกว่าสิบคนเนี่ย
ไปดื่มกินเที่ยวที่ร้านปอกุ้งเผาสาขาหลักสี่บางเขน

จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็มาแจ้งความที่สอนอบางเขน
พอมาถึงโรงพักแล้วเหมือนจะจบมันไม่จบค่ะ
คุยกันไม่รู้เรื่องเลยตบกันอีกรอบจนเป็นเหตุการณ์อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
เอาอย่างนี้ไปถามหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่

นางสาววารีหญิงสาวหนึ่งในกลุ่มที่ทะเลาะกัน
ก็บอกว่าช่วงค่ำที่ผ่านมาตัวเธอพร้อมเพื่อนหญิงชายรวมสัก สี่ถึงห้า คน
ชวนกันไปเที่ยวร้านปอกุ้งเผาทางร้านเขามีการแสดงคอนเสิร์ตของวงดนตรีชื่อดัง

กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่า

ลุกขึ้นมาเต้นอย่างสนุกสนานเมามัน
อย่าช่วงนั้นนะครับเขาบอกว่าช่วงที่เดินเข้าไปเข้าห้องน้ำ
จู่ก็มีหญิงสาวอายุประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี รูปร่างเธอบอกไว้แบบนี้นะว่า
รูปร่างเนี่ยบอกว่าอวบหน่อยไว้ผมยาวสีทองแล้วก็แต่งตัวสวมชุดสีแดง
คือผมผมสีทองอะประมาณนั้นอะนะ
แล้วเดินเข้ามาใช้มือจิกกระชากผมเวียงตัวเธอล้มลงไปกองกับพื้น
จนได้รับบาดเจ็บมีรอยช้ำบริเวณใบหน้าแล้วก็หญิงสาวคนดังกล่าก็พูดว่า
นี่ เธอมาเต้นกับผัวฉันทำไมแต่ก็คงไม่ได้พูดน่ารักอย่างนี้หรอกนะ
คุณชนะถอดความมาแล้วให้ภัยร้อกว่าเดิม ครับ
เธอก็งงสิเพราะตอนนั้นเนี่ยไม่ได้รู้จักกันมาก่อนมาจิกหัวทำไม นั่นไง
จากนั้นเพื่อนที่มาเที่ยวด้วยกันเห็นเหตุการณ์ก็รีบมาเลยค่ะมาระงับเหตุ
แต่มันไม่ได้ระงับด้วยความสงบไงโตเถียงกันไปโต้เถียงกันมา
จนกระทั่งทางกาดของร้านเนี่ยค่ะมาเจรจาแล้วขอให้ทั้งคู่เนี่ยออกไปนอกร้าน
เพื่อคุยปัญหาที่เกิดขึ้นครับแต่ก็ตกลงกันไม่ได้ค่ะ ยังไงต่อล่ะ
มันจะได้คุยกันง่ายมีตำรวจคนกลาง
จะทำอะไรจะได้เกรงใจตำรวจแต่ ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
สุดท้ายมาตีกันที่โรงพักเนี่ยฮะ เออ คุณตำรวจบอกให้ไปคุยกันก่อน
และไอ้ระหว่างที่เจรจาคุยกันนั่นแหละตีกันเลยครับ
คือด้วยความที่อารมณ์โมโหกันทั้งคู่ผมยังไม่ได้บอกว่าฝ่ายไหนผิดหรือถูกนะ
ใช่ แต่ด้วยความที่ว่าเหมือนกับว่ามีอารมณ์ด้วยกันทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิดหรืออะไรยังไง
ใช่ สุดท้ายชุลมุนตบตีกันวุ่นวายได้แผลกันไปทั่วหน้าครับ
เบื้องต้นคุณตำรวจก็เลยส่งตัวทั้งหมดเนี่ยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลก่อน
อย่างแรกก็ได้ใช้เป็นหลักฐานแหละถ้าหากจะมีการดำเนินคดีและสุดท้ายก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ก็อาจจะเป็นการทะเลาะวิวาสทำร้ายร่างกายโอ้วุ่นวายวุ่นวาย
สุดท้ายนะครับเนี่ยฮะพอดื่มเหล้าเข้าไปสติมันน้อยลงอะอืม
เป็นอย่างนี้แหละครับใจเย็นกันนะเรื่องนี้ก็ต้องใจเย็นครับ
วัยรุ่นตีกันครับแล้วที่สำคัญมีอาวุธปืนไล่ยิงกันด้วย
ชาวบ้านแถวนั้นโอ้โหใครจะอยู่ล่ะก็วิ่งหนีสิครับ

บุรีกรุงเทพจากการสอบถามเจ้าของคลิปที่ทำงานอยู่ในโกดังแห่งนี้เล่าว่าสี่ทุ่มกว่าของคืนวัน
อังคารที่ผ่านมาขณะยืนคุยกันอยู่หน้าโกดังได้ยินเสียงดังคล้ายปืนดังสนั่นเลยนะตอนแรกคิดว่าเสียงอื่นประทัดหรือเปล่า อ่าก็คงไม่ใช่ปืนมั้งไม่มีใครกล้าคิดว่าใครจะมายิงปืนแถวนี้ เอาแต่มีคนวิ่งมาแล้วบอกว่าโดนยิงโดนยิงเนี่ยเอาไม่ใช่แล้วจังหวะนั้นแหละฮะชายวัยรุ่นสวมเสื้อสีส้มวิ่งเข้ามาเขาขอความช่วยเหลือ น่าจะเป็นเรื่องราวของวัยรุ่นนะทะเลาะกัน ใช่ เขาบอกว่าอย่างนี้เป็นพฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่นที่อุกอาจมากๆนะ

เหตุที่ก่อเนี่ยเพราะอะไรแต่ตำรวจเนี่ยก็จะต้องมีการตรวจสอบหลักฐานต่าง
เพื่อเรียกตัวผู้ก่อเหตุมาชดใช้ค่าเสียหายอะค่ะ โอ้โหคุณชิสาแล้วเราอ่านข่าวแบบนี้เนี่ย
บ่อยแล้วก็หวั่นใจเหมือนกันนะ วันหนึ่งเกิดโป้งป้างมาแถวนี้ทำไง โอ้ย
แถวนี้ยังไม่เท่าไหร่ชาวบ้านแถวนั้นเกิดมีใครโดนลูกหลง
โอ้โหมันจะกลายเป็นข่าวเศร้าที่แม่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยอะ จริงค่ะนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งเราก็ไม่อยากให้เกิดเหมือนกันกรณีของกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
หัวร้อนเหมือนกันไม่ได้พกปืนนะคุณชนะพกไม้เบสบอล โอ้ยคุณ โอ้จะไปเล่นกีฬาเหรอ

ไม่มาเล่าข่าวบ้างคะเขาจะเอาไป

แล้วบุกไปถึงบริษัทโดยที่เหตุผลเนี่ย
กันหน่อยค่ะ
ไม่ได้เหรอ มึงทำไมอะ ทำไม ทำไมทำไมมึงอยู่คน
มึงไม่เก่งอะ แล้วทำไมอะ

เก่งอะ ไม่เก่งหรอก

ไม่ต้องเล่าถึงพฤติกรรมแล้วล่ะคนที่เขาถ่ายคลิปก็พูดไปหมด
แล้วว่าลักษณะเป็นยังไง ค่ะคือคือบุกมาถึงที่ทำงานของผู้
ชายคนที่ขายถ่ายคลิปเลยนะคือสาเหตุคือเพราะว่าผู้ชายคนที่ถือไม้
บอลเนี่ยไม่พอใจว่าผู้ชายคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยไปปาดขับรถปาดหน้าเขา
และเนี่ยแหละค่ะก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะคะว่ามาบุกถึงที่เลยอะ
แล้วก็มาทะเลาะวิวาสถามหาว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าแล้วก็จะมาทำร้ายอะค่ะ

แล้วไปพุ่งชนท้ายรถของผู้เสียหาย
บนถนนรัชดามุ่งหน้าแยกพระรามเก้า

จากนั้นชายคนนี้พร้อมพวกอีกสี่คน
แล้วก็ใช้ไม้เบสบอลฟาดตีรถมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียหายที่จอดเอาไว้จนพัง
โอ้โหนี่ดูสภาพสิ แตกหมดแล้วค่ะเนี่ย
อ่าแล้วก็ตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ตามที่เห็นแล้วครับในคลิปบันทึกเอาไว้หมดแล้วนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโดยที่แบบไม่ได้เกรงกลัวต่อกฎหมาย
เอางี้จริงเพราะเรื่องของการทำร้ายร่างกายกัน
ไม่ว่าจะไม่พอใจอะไรก็ตามแต่มีการใช้กำลังเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะมันผิดกฎหมายหมดแหละครับ ผิดหมดนะคะคุณผู้ชม
แล้วพอก่อเหตุแล้วก็หนีไปเลยอะ ไปกันแบบนี้เลยค่ะ
เรื่องนี้ปล่อยไม่ได้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็ได้รับคลิปซึ่งเป็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดหลายมุม
ที่ผู้เสียหายก็คือนายภูริโชธได้ถ่ายเอาไว้นะคะ
แล้วก็ส่งมาร้องเรียนเนี่ยค่ะ เออ
มีหลักฐานหลายมุมหลายภาพเลยนะคะ
เขาบอกว่าขณะที่ผู้เสียหายเนี่ยกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์จากแยกเทียมร่วมมิตร
มุ่งหน้าไปแยกพระรามเก้าเนี่ย
ปรากฏว่าบุคคลในคลิปผู้ชายที่ถือไม้เบสบอลเนี่ยนะคะ
เป็นวัยรุ่นสวมเสื้อยืดสีดำสวมหมวกกันน็อกขี่
รถมอเตอร์ไซค์ป้ายทะเบียนสามขอไข่โนเนนเก้าหกแปดแปดกทม.
ก็ขี่มาในเส้นทางเดียวกันแต่คาดว่าคงจะไม่พอใจ
ที่หาว่าขี่ปาดหน้าแล้วก็มีการขี่ตามกันมาเหมือนจะเอาเรื่องอะ
จนกระทั่งขี่มาถึงด้านในลานจอดรถของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ผู้เสียหายหรือเจ้าของคลิปเขาได้ทำงานอยู่ที่นั่นครับ
แล้วก็เป็นตามที่คุณผู้ชมเห็นคือเอาไม้เบสบอลเนี่ยขู่มา
ขู่มาจะทำร้ายร่างกายนะคะและหลังจากเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ผู้เสียหายเห็นว่าท่าไม่ดีเลยนำคลิปหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความไว้แล้ว
สอนอดินแดงกรุงเทพมหานครนะแต่มันยังไม่คืบหน้าเลยไงคุณชนะ
อ้าวก็เลยมาร้องเรียนกับทางไทยรัฐทีวีเพื่อให้เร่งรัดติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เนี่ยดูจากวันที่เนี่ยประมาณสักเดือนหนึ่งได้ละยี่สิบห้าเมษายน
ภาพเหตุการณ์มันค่อนข้างชัดนะ
คือไอ้เรื่องของการปาดหน้าขับรถกันยังไงก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่ได้เห็น ไม่มี
แต่สิ่งหนึ่งที่มันเห็นชัดคือคุณมาใช้ความรุนแรง
แล้วในพื้นที่ในหน่วยงานของเขา มันค่อนข้างจะชัดว่ามีหลักฐานแบบนี้ ค่ะ เออ
หมายก็ต้องเป็นกฎหมายแหละจะมาเอาเรื่องของอารมณ์นู่นนี่นั่นมาไม่ได้
ค่ะใครผิดก็ผิดใครถูกก็ว่ากันไปนะคะ
ครับมาเรื่องนี้กันบ้างครับพ่อหนุ่มคนหนึ่งเขาบอกว่าพิเรนจริง
ขับรถมาอย่างเร็วแล้วจู่ก็ปล่อยพวงมาลัยเพื่อจะเล่นโทรศัพท์มือถือ
คนนั่งข้างต้องมาช่วยจับพวงมาลัยให้อะครับ

ดูดูดูดูไอ้เขาทำ
ดู ไอ้ เหยียบรถมาร้อยยี่มึงปล่อยมือเฉย เอา

เอาเอาที่มึงพอใจเลย
ไม่เสาร์นี้ก็เสาร์หน้าแหละดูท่ามึงก็กลัว
ไม่เอ้ย หัวจะปวด
โอ้โห หัวจะปวดสิ ไม่เสาร์นี้ก็เสาร์หน้าโอ้โ ห
ไม่ต้องรอเสาหรอกครับเผลอไม่กี่วันอาจจะมีอุบัติเหตุนะ
ถ้ายังทำกันอย่างนี้อยู่ อันตรายมากนะ
ก็บอกตรงตรงว่ามันอันตรายแล้วพูดเนี่ยนะฮะ
ไม่ใช่อะไรนะผมเป็นห่วง การขับรถเร็ว ค่ะ
ถ้าในคลิปเท่าที่ฟังซัดมาร้อยยี่เหรอ
โอ้โหถ้าร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ยิ่งต้องจับพวงมาลัยแบบสองมือเลยนะ
เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดฉลับนะหรือเสียหลักนะ
นิดเดียวเท่านั้นนะครับมันออกข้างทาง
หรือไปเกิดอุบัติเหตุกับรถคันอื่นได้
อย่าหาทำนะคุณผู้ชม เออถ้าทำเป็นคอนเทนต์น่ะ จริง
ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ไม่ดีเอาตรงเถอะอันตรายจริงนะคะ
เอาเตือนกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนน

เราไม่อยากจะพูดถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นเลย
แต่มันก็เกิดขึ้นอีกแล้วกรณีที่เด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งข้ามทางม้าลาย
แต่ก็โดนรถชนจนได้ค่ะ

ไปนิดเดียวแต่ก็ถือว่าเจ็บทั้งคู่นะ

เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังข้ามทางม้าลาย

แต่ว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์อะเขาก็คงฉุนเหมือนกัน

คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ล้มเนี่ยเขาก็แสดงอาการเกรี้ยวกราดใส่น้องอีกนะ
อ้าวแต่อย่างนี้ต้องมาคิดให้ดีนะนี่คือทางม้าลาย
จริงจริงแล้วทุกคันเขาก็เบรกกันหมด
ถูกอย่างกล้องหน้ารถคันนี้ก็บันทึกเห็นอยู่แล้วว่าเขาหยุดนะคะ
เนี่ยแล้วก็เพิ่งจะมีเหตุการณ์ที่เป็นอุทาหรณ์กันไป
เพราะฉะนั้นนะครับสรุปตรงนี้เจอทางม้าลาย
แต่เบรกหน่อยชะลอหน่อยนะครับไม่ว่าจะมีคนหรือว่าไม่มีคนเพื่อความปลอดภัยนะครับ ใช่ค่ะ
อะมาเรื่องนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหเป็นเรื่องของการสร้างอาชีพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณชิสาคุณชนะ
ตอนที่แล้วผมพาไปชมสวนตานเมืองเพชร
ได้ลองทำอะไรหวาดเสียวหวาดเสียวอย่างการปีนต้นตาล
วันนี้มาอีกสวนหนึ่งครับ
สวนตาลนรงค์อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีเหมือนกัน
เมืองเพชรเนี่ยเขาทำสวนตานเยอะจริง
ส่วนนี้มีทีเด็ดที่การเคี่ยวน้ำตาลตะโนดครับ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

โอ้โหตอนนี้เนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตอนนี้เคี่ยวเคี่ยวน้ำตาลน้ำตาลตะโนดเนี่ย

เราใส่น้ำตาลไปเกือบเต็มกระทะนี่นะ
แล้วมันก็ยุบลงไปตั้งไฟตั้งอยู่ในกระทะเนี่ย

สามชั่วโมงปั๊บเนี่ยมันก็จะงวดไปเรื่อย

ทีนี้ก็จะกลายเป็นเนื้อน้ำตาลที่เข้มข้นแล้วทีนี้

เราก็ดูจากฟองเดี๋ยวเร่งไฟให้ดูนิดหนึ่ง

ใบตาลเอยแล้วก็เศษอะไรต่างนี่ใช้ได้หมด
ตอนนี้น้ำตาลที่คุณลุงว่าเนี่ยเริ่มได้ที่ที่จะยกแล้ว
อีกอย่างหนึ่ง index ที่จะดูเนี่ยคือได้ทีอย่าง

แต่อย่าปล่อยให้ไหม้นะเป็นเป็นเป็นคาราเมลไม่ได้นะ
เห็นเคี่ยวน้ำตาลตะโนดกันจนฟองเต็มกระทะใบใหญ่แบบนี้
แล้วยกลงแต่งานนี้มันไม่จบนะครับ
การทำน้ำตาลตะโนดเมืองเพชรเนี่ย
เขามีขั้นตอนเยอะจริง
มาดูขั้นตอนต่อไปกันครับว่าเอ๊ะเขามีอะไรบ้าง

ถ่ายให้ความร้อนมันมันระเหย
จะใช้เวลากระแทกเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาที
อันนี้เป็นไม้ขนวนเป็นชื่อไม้ขนน้ำตาล

นี่เราจะคนอย่างนี้จะใช้เวลาเกือบตรงนี้เกือบครึ่งชั่วโมงนะ

มันออก เราเอา

บ คุณแม่ครับผมเห็นแล้ว
ผมอดใจไม่อยู่แล้ว

ครับ อุ้ยน่าทาน

ครับ อ้าว ยังไม่ได้ โอ้ย

เขียวดูให้ดี ดูให้ดีที่สุด ค่ะ

สวัสดีค่ะ
เขา